การส่งของก็อาจจะไม่ใช่หน้าที่ของคนอีกต่อไป
แต่ว่าอาจจะใช้หุ่นยนต์มาทำแทนนะครับ
เพราะว่าล่าสุดนั้นได้มีการพัฒนาหุ่นยนต์ส่งของ
เป็นผลงานการพัฒนาของผู้ที่เป็นเจ้าของสกายฟ์สองคน
ตอนนี้นำออกมาทดลองที่อังกฤษแล้วนะครับ
คาดว่าจะสามารถนำมาใช้งานได้จริงในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ครับ
หุ่นยนต์ส่งของที่เห็นอยู่นี้ดูเผิ
เผินก็เหมือนกับหลุดออกมาจากนิยายวิทยาศาสตร์สักเรื่อง
แต่ที่จริงแล้วเป็นนวัตกรรมทันสมัย
ที่พัฒนาโดยบริษัทสตาร์ชิปเทคโนโลยี
ของสองอดีตผู้ก่อตั้งสไกด์
ที่คาดว่าจะพบเห็นได้ทั่วไปที่อังกฤษในอนาคตอันใกล้นี้ Starship is announcing today introduction.
Robust to general public in the United Kingdom. In the next uh, four to six months, we'll อัลลัน มาตินสัน ประธานฝ่ายปฏิบัติการของบริษัทแห่งนี้เปิดเผยว่า
สตาร์ชิปได้แนะนำหุ่นยนต์ตัวนี้ให้กับประชาชนได้รู้จักมาแล้ว
และในอีก สี่ถึงหก เดือนข้างหน้า
ทางบริษัทก็มีแผนที่จะนำหุ่นยนต์ตัวนี้
ไปวิ่งทดสอบบนทางเท้าของเมืองอีก สิบถึงสิบห้า แห่งทั่วประเทศ
พร้อมแนะนำให้ธุรกิจท้องถิ่นรวมถึงสื่อมวลชนและคนในพื้นที่
ได้รู้จักหุ่นยนต์ตัวนี้กันอย่างใกล้ชิด
ซึ่งเป็นที่ตั้งของสำนักงานก็จะเป็นที่แรกที่ใช้ทดลอง
คุณยนต์ขับเคลื่อนหกล้อขนาดกระทัดรัดหน้าตาเป็นมิตรตัวนี้
เปิดตัวครั้งแรกเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว
และได้รับการออกแบบมาให้สามารถขนส่งสินค้าและผลิตภัณฑ์
จากร้านขายของชำในท้องถิ่นไปส่งถึงมือลูกค้า
อัตราค่าบริการไม่ถึง ห้าสิบ บาทต่อครั้ง
ทีมพัฒนาได้ออกแบบให้หุ่นยนต์ตัวนี้เคลื่อนที่ด้วยความเร็วต่ำ

ขณะขับเคลื่อนไปบนทางเท้าไม่ต่างจากมนุษย์
นอกจากนี้มันยังเป็นหุ่นยนต์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
เนื่องจากใช้แบตเตอรี่เป็นแหล่งพลังงาน
ตีไฮล่า ซี อี โอ ของบริษัทแห่งนี้บอกว่าการขนส่งสินค้าในปัจจุบัน
ถือเป็นอุตสาหกรรมใหญ่สุดในโลกที่ยังใช้แรงงานคน และยังไม่มีนวัตกรรมใดมาแทนที่ได้ทั้งหมด
ในอีกไม่เกินสองปีข้างหน้าก็เป็นไปได้
ระบบขนส่งสินค้าอัตโนมัติจะได้รับความนิยมมากขึ้น
บริษัทผู้พัฒนาหวังว่าหุ่นยนต์ต้นทุนต่ำและน้ำหนักเบาตัวนี้
จะเข้ามาเปลี่ยนรูปแบบการขนส่งสินค้า
ทำให้ต้นทุนการนำส่งในแต่ละท้องถิ่นมีราคาที่ถูกลง
และยังช่วยประหยัดเวลาไปได้มาก
ไทล่าอธิบายเพิ่มเติมว่าหุ่นยนต์ตัวนี้สามารถบรรทุก
ถุงใส่ของจากร้านสะดวกซื้อ และนำส่งสินค้าถึงบ้านของผู้ใช้บริการ
ส่วนวัสดุพันธุ์ที่เดินทางมาเป็นระยะทางไกล
ก็จะใช้วิธีการขนส่งแบบปกติสำหรับขั้นตอนแรก
ก่อนที่จะมอบหน้าที่ให้หุ่นยนต์ตัวนี้ในขั้นตอนนำส่งท้ายสุด
หุ่นยนต์ตัวนี้ติดตั้งกล้องความละเอียดสูงถึง เก้า ตัว
สำหรับช่วยให้การนำทางอัตโนมัติบนทางเท้าของหุ่นยนต์ตัวนี้เป็นไปอย่างราบรื่น
นอกจากนี้ยังมีไมโครโฟนและลำโพงสำหรับให้เจ้าหน้าที่ใช้สื่อสารตอบโต้กับผู้คนบนเส้นทาง
พร้อมควบคุมและติดตามความเคลื่อนไหวผ่านทางระบบอินเตอร์เน็ต
ป้องกันปัญหาหรือเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่อาจจะเกิดขึ้นได้
สตาร์ชิประบุว่าไม่ค่อยกังวลว่าหุ่นยนต์ตัวนี้จะถูกขโมย ทำลายจนเสียหาย หรือถูกเลียนแบบ
ขณะที่เรื่องจำเป็นที่สุดตอนนี้ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องชื่อของหุ่นยนต์
เพราะนับจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีชื่อเรียกแต่อย่างใด
ในตอนนี้ผู้คนต่างก็พากันเรียกเจ้าหุ่นยนต์ส่งของในชื่อที่แตกต่างกันออกไป
อย่างแวลลี่ จอร์จ ทอม รวมถึงบ๊อบ และชื่ออื่นๆ อีกจำนวนมาก
โดยทางบริษัทก็ได้เปิดรับการเสนอชื่อจากประชาชน
ซึ่งคาดว่าภายในอีกหนึ่งหรือสองเดือนข้างหน้า
หุ่นยนต์ตัวนี้ก็น่าจะมีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการแล้ว